วันนี้ สิบสาม มิถุนายนนะคะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกปีที่แฟนเพลงของราชินีเพลงลูกทุ่ง

จะมีการจัดงานรำลึกนั่นเอง
ปีนี้แม่พึ่งจากเราไป ยี่สิบแปด ปีแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
การจัดงานอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปี
แต่ปีนี้ก็ยังคึกคักพอสมควรอยู่เหมือนกันค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่วัดภาษีเอกมัย
ปุ้มไกรสอนและลูกชายเพชรพุ่มพวงค่ะ
ได้เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวงแบบพราม
ก่อนจะมีการถวายเพลงตามแบบพิธีพุทธนะคะ
ในงานค่ะมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังดาวมะยุรีหนวดสตอ
มาร้องเพลงให้กับหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะพ่อปุ้มไกรสอนและเพชรลูกชายนะคะ

ค่ะออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะว่า
ดีใจนะคะที่ยังมีคนรักแม่พึ่งพุ่มพวง
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายต่อหลายปีแล้วค่ะ
ส่วนปัญหาเรื่องที่มีคนนำชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์

คอนเสิร์ตนั้นไม่ได้จัดแล้วค่ะ

ที่แฟนเพลงยังไม่ลืม

ขอบคุณนะครับขอบคุณไปถึงแฟนครับ
ขอบคุณมากที่ ยังรักยังคิดถึงอยู่ตลอดครับ

ก็อยากให้คุณแม่แบบมีความสุขบอกไม่ต้องห่วงทางนี้ครับ
อยากจะให้จัดนะไม่ใช่ไม่อยากให้จัดนะ
แต่ว่าบอกผมสักคำสิครับ บอกน้องเพชรสักคำสิครับ
เท่านั้นเองบอกผมสักคำบอกน้องเพชรสักคำ
ไม่ได้หรือเท่านั้นเองนะอย่างอื่นมันไม่ต้องพูดละ อืม

ลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
คุณไกรสอนคุณพ่อเป็นคนดูแลมรดก
แต่ว่าคุณไกรสอนก็ได้ยกมรดกทั้งหมดนี้
ให้กับลูกชายคนเดียวเพชรพุ่มพวงไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใครจะคิดจัดงานคอนทรงคอนเสิร์ต
นำเพลงไปร้องต้องทำการขออนุญาตก่อน
เพราะไม่เช่นนั้นคุณต้องคุยกับศาลนั่นเองนะคะ
ปิดท้ายไฮไลท์ของการทำบุญให้แม่พึ่งที่วัดภาษีค่ะ

คลับรุ่นแม่เขาบอกเลยลูกเพชรลูกเพชรจ๋าลองเสี่ยงทายให้ดูหน่อยอะเดี๋ยว

มาบ้างค่ะ ออกสูงออกสูงออกสูง เนี่ยอย่างนี้แหละ หมายเลขได้แก่ เก้า

เออตามเลขที่คุณผู้ชมเห็นเลยดิฉันไม่พูดทวนแล้วนะคะ
ส่วนที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะ
ก็มีการทำพิธีทำบุญให้ราชินีลูกทุ่งเหมือนกันนะคะ
โดยน้องสาวอย่างคุณโอ่งสลักจิตค่ะเป็นหัวเรือใหญ่
มีศิลปินลูกทุ่งเดินทางมาร่วมทำบุญนะคะ
รวมไปถึงศิลปินแห่งชาติคุณอาวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ
เป็นผู้ที่ราชินีเพลงลูกทุ่ง
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี้นับถือเสมือนเป็นพ่อเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ชักนำเธอเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งนั่นเองค่ะเป็น
วัยพฤษเป็นคนแรกเลยที่แนะนำคุณพุ่มพวงชักชวนเข้ามาสู่วงการนี้นะคะ
ซึ่งนอกจากจะร้องแหล่ถึงพุ่มพวงแล้วค่ะ
เหล่าแฟนเพลงก็ยังยุให้ด้วยบอกว่า
พอวัยโพสต์เขย่าเซียมซีหน่อยสิ
ฝั่งทางกรุงเทพเนี่ยลูกเพชรเขาเขย่าไปแล้ว
มาทับกระดานก็ให้พ่อวัยพฤษแล้วกันนะคะ
แกก็ทำตามคำเรียกร้องค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็หยิบเซียมซีได้หมายเลขหนึ่งนะคะ

แฟนเพลงต่างส่งเสียงชื่นชอบกันยกใหญ่
ดวงใครดวงมันนะคุณผู้ชมของแบบนี้